สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันพระใหญ่วิสาขบูชานี้ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ
ที่ทุกคนจะมีโอกาสได้ไปทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะคะหมอไก่มีเคล็ดลับการทำบุญ
เพื่อเสริมดวงชะตาของคนทั้งสิบสองราศีในวันพระใหญ่มาฝากกันค่ะ
กลุ่มราศีแรกนะคะเป็นกลุ่มราศีคนธาตุไฟค่ะ
ได้แก่ชาวราศีเมษสิงและธนูนะคะ
ทั้งสามราศีค่ะเรียกว่าเป็นราศีที่มีความมุมานะ
เป็นคนที่มีความพยายามสูงมากเลยนะคะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าค่ะ
ชีวิตก็จะมีในเรื่องของอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาท้าทายความสามารถบ้างในบางครั้งค่ะ
แต่บอกได้เลยนะคะว่าไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความเจริญก้าวหน้าของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ
เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวงในวันพระใหญ่นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้กลุ่มคนธาตุไฟค่ะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการถวายหลอดไฟการเติมน้ำมันตะเกียง
การถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดนะคะเพราะว่าจะเป็นการเสริมดวงเสริมบารมี
ของกลุ่มคนธาตุไฟได้เป็นอย่างดีค่ะและมีเคล็ดลับพิเศษอีกนิดนึงนะคะ
ก็คือขอแนะนำว่าให้คุณไปทำบุญในช่วงประมาณก่อนเที่ยง
เกือบเกือบจะเป็นตอนเที่ยงเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ค่ะ
ขึ้นสู่จุดสูงสุดนั่นหมายความว่าให้คุณค่ะทำบุญนะคะ
แล้วอันนี้สงฆ์ส่งผลทำให้คุณไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตนั่นเองค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีคนธาตุดินค่ะได้แก่ชาวราศีพฤษภกันและมังกรนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของคนธาตุดินค่ะชีวิตของคุณเนี่ยเรียกว่ามีความก้าวหน้านะคะ
แต่ว่าจะค่อยค่อยก้าวหน้าไปอย่างช้าช้าค่ะบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อนะคะ
เพราะว่าชีวิตเนี่ยก้าวหน้าแต่ทำไมช้าจังแต่รับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าอย่างแน่นอนค่ะ
พื้นฐานดวงชะตาของกลุ่มคนธาตุดินนี้นะคะเรียกว่าเป็นคนที่ไม่มีอะไรค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มต้นมาจากศูนย์แต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในวันข้างหน้า
ส่วนใหญ่จะมีโอกาสร่ำรวยได้ในช่วงกลางคนนะคะ เคล็ดลับการเสริมดวงชะตาในช่วงวันพระใหญ่นี้นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสามราศีค่ะไปทำบุญตามสถานที่เก่าๆนะคะ
เช่นตามวัดเก่าตามโรงเรียนเก่าๆนะคะหรือว่าไปทำบุญช่วยเหลือคนแก่คนชราก็ได้ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นการเสริมดวงชะตานะคะของคนกลุ่มธาตุดินได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีคนธาตุลมนะคะได้แก่ชาวราศีเมถุนตุลและกุมค่ะ
ดวงชะตาของทั้งสามราศีเรียกว่าน่าจับตามองอย่างมากมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงหลังวันพระใหญ่ค่ะ เพราะว่าทั้งสามราศีนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของการงานและการเงินเลยนะคะ
ลับการทำบุญเสริมดวงในช่วงวันพระใหญ่สำหรับสามราศีนี้นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณค่ะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทุนการศึกษา การบริจาคหนังสือนะคะ หรือว่าการบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนผู้ยากไร้ค่ะ
และอีกนิดนึงนะคะหมอไก่อยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องของเคล็ดลับการเสริมดวงที่สามารถทำได้ทุกวันนะคะ
นั่นก็คือการสวดมนต์ในช่วงก่อนนอนนั่นเองค่ะ เพราะว่าการสวดมนต์นะคะจะเป็นการเสริมบารมีของทั้งสามราศีนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีคนธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวราศีกรกฎ พิจิก และมีนค่ะ
ทั้งสามราศีนี้นะคะเรียกว่าพื้นฐานดวงชะตาเป็นคนขยันเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถ
แต่ก็ไม่ค่อยที่จะอวดภูมินะคะไม่ค่อยที่จะโชว์ความสามารถให้ใครได้เห็นค่ะ
ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะประกอบกับในช่วงนี้ค่ะ
เป็นช่วงที่ดวงดียิ่งหลังจากวันพระใหญ่ผ่านไปแล้วนะคะ
ทั้งสามราศีนี้ค่ะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก
ถ้าคุณอยากจะทำอะไรหรือว่ามีแผนอะไรอยู่ในใจนะคะ
ให้รีบลงมือทำโดยด่วนเลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
ลับการทำบุญเสริมดวงชะตาในช่วงวันพระใหญ่นี้ค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสามราศีหาโอกาสในการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาสนะคะ
หรือว่าการถวายสังขทานอาหารค่ะ
เพราะว่าการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะ
จะเป็นการเสริมดวงชะตาของทั้งสามราศีนี้โดยตรงเลยค่ะ
หมอไก่ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับทั้งสิบสองราศีเลยนะคะ
ขอให้ผลบุญหนุนนำดวงชะตาของคุณให้เฮงๆปังๆทั่วหน้าเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและ
สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง